มาต่อกันที่นางเอกยอดกตัญญูกันบ้างดีกว่าน้องเพลงขวัญนะคะเนี่ยน้องเพลงขวัญนัทยาบอกเลยว่ากว่าหนูจะมาเฉิดฉายหน้าจอสวยๆแบบนี้นะพี่ชีวิตหนูดราม่าเขาน้ำตามาเลย จ้ะจริงเหรอ?
ชีวิตจริงดราม่าสารพัดยิ่งกว่าละครเพลงขวัญบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนคุณผู้ชมตอนที่ทราบว่าคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งตอนนั้นใจแทบสลายเลยคือก็เป็นเด็กคนนึงอะเนาะแบบเด็กที่แบบคุณแม่เลี้ยงมาแบบประคบประงมเด็กเอาแต่ใจอะน้องบอกน้องยอมรับเลยเป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจอ่า
พอเจอคุณแม่ทรุดคุณแม่ป่วยก็ปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่กลายเป็นคนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานเพราะไม่รู้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่งที่น้องบอกว่าร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วก็คือวันที่คุณแม่เนี่ยไปให้คีโมคุณ แม่ไปให้คีโมมากลับมาไม่มีแรงแม้แต่จะพูดคุยโทรศัพท์กับน้องเพลงขวัญตเอออ่า อนนั้นเนี่ยนะคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดเพลงขวัญมาทำงานอยู่วงการและเข้ากรุงเทพแล้วนะจนกระทั่งคุณแม่รักษาโรคมะเร็งก็ดีขึ้นตามลำดับคุณผู้ชมเพลงขวัญก็
กลับมามีกำลังใจทำงานอีกครั้งทุกวันนี้เธอบอกเลยว่าเธอคือเสาหลักของครอบครัวดูแลค่าใช้จ่ายที่บ้านทุกอย่างและหวังว่าจะให้คุณแม่แข็งแรงแล้วก็เธอจะเป็นคนดูแลคุณแม่ตลอดไปค่ะ
เหมือนเราก็เริ่มโตขึ้นจากวันนั้นก็ได้เป็นเหมือนเกือบจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ